ศนุโลกเนี่ยมีเหตุฆ่ากันตายในวัดนะฮะ มีคนมาตั้งวงดื่มเหล้าบนท้ายรถกระบะแต่อยู่ในเขตวัด
พระท่านก็มาห้ามค่ะไม่ฟัง สุดท้ายเมาแล้วแทงกันตาย
นั่นไง อืม เห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหมฮะท้ายรถกระบะตรงนี้เลยนะครับนี่นอนตายอยู่ตรงนี้นะฮะ
วัดประหลักแร็ดนะครับอยู่ที่ หมู่ห้าตะมนต์ปลักแร็ดนะครับ
ในเขตเทศบาลตะบนปลักแร็ดจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
อยู่ท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หน้าหอฉันในวัด
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อธีรยุทธ์อายุสามสิบสองปีนะครับ
สภาพศพนี่นะฮะบาดแผลที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยถูกแทงด้วยมีดเข้าที่คอด้านขวา
เลือดไหลเต็มพื้นไปหมดมันเส้นเลือดใหญ่พอดีนะครับต้นคอด้านขวา
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายบัญเจิดยิ้มช้อยอายุสามสิบหกปี
หลังจากก่อเหตุแล้ววิ่งหนีไปนะครับนี่ฮะวิ่งหลบหนีไปคนนี้นะครับ
นายบัญเจิดยิ้มช้อย ทางกู้ภัยเนี่ยตอนนั้นมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ส่งศพของผู้ตายคือนายธีรยุทธ์ไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนก่อนนะครับ ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับทำให้ทราบว่าทางธีรยุทธ์ผู้ตาย
มาทำงานก่อสร้างอยู่ที่บ้านหนองมะปรางในพื้นที่หมู่เก้าตะบนปลักแร็ด
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก เมื่อคืนนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
เขามานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่หน้าบ้านพัก อ่าหลังจากนั้นพอเขารู้ข่าวว่า
มีวงดนตรีมาแสดงอยู่ที่วัดนะวงของออสโฟเอสด้วย
เจ้าภาพเนี่ยจ้างมาแสดงเพื่อแก้บนหลวงพ่อทรัพย์เกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคเหนือ
ก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยขับรถกระบะมามาเปิดท้ายนั่งดูวงดนตรีด้วยกัน
มากันสามคนคือประทีบแล้วก็บันเจิดที่เป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็ธีรยุทธ์ผู้ตาย ก่อนจะเกิดเหตุไม่กี่นาทีเนี่ย
ประทีพนี่เขาบอกว่าเขาออกไปซื้อเหล้า เหลือบันเจิดกับธีรยุทธ์
นั่งดื่มเหล้าอยู่กันสองคนเอาเหล้ามาด้วยนะนี่นะฮะ
กระทั่งธีรยุทธ์เนี่ยเดินออกไปในงาน
บันเจิดก็ ต้องไปประกาศตามหาตัว อ่าเพราะว่าพอกลับมาเนี่ยไม่เจอนะ
พอธีรยุทธ์กลับมาบันเจิดก็เลยสั่งสอนไปว่า
ออจะไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยอย่าแยกไปคนเดียวมันต้องตามหากัน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ตอนนั้นธีรยุทธ์เองบอก เพื่อนนะฮะที่เล่าให้ฟังนะฮะ
คือประทีบบอกว่าธีรยุทธ์เนี่ยเขาก็เมาไม่มีสติด้วย
เขาก็โมโหเขาเลยชกไปที่บันเจิดอย่างแรงเข้าหัวเลยนะฮะชกเข้าหัว
สุดท้ายบันเจิดก็เลยโมโหคว้ามีดแทงธิรยุทธ์จนเสียชีวิต
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ
ขณะเดียวกันพระที่วัดนะครับหลวงพ่อประพันธ์นะฮะ
ท่านบอกว่าก็เห็นเขานั่งดื่มเหล้าอยู่บนท้ายรถกระบะ
ซึ่งเป็นเขตพื้นที่วัดหลวงพ่อบอกอัตมายังเดินเข้าไปเตือนบอก
ไม่ได้นโยมมาดื่มสุราในพื้นที่วัดเนี่ย
แต่ตอนนั้นทั้งสองคนคือธิรยุทธ์กับบันเจิดเนี่ย
เขาอ้างว่าอยู่ในจุดอับไม่มีใครเห็นไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อ
ไปไม่นานทั้งคู่ทะเลาะกันยื้อยุดฉุดกระชากันชกกันสุดท้าย
ธีรยุทธ์ถูกแทงเสียชีวิต
เขาบอกว่าทั้งสองคนเป็นคนงานที่มาสมัครใหม่
บันเจิดเนี่ยเป็นเพื่อนกับประทีบนะแต่ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปีแล้ว
ช่วงเกิดเหตุประทีบไปซื้อเหล้าตั้งใจว่าเดี๋ยวเสร็จจากดูดนตรีที่วัดเนี่ย
จะไปดื่มที่บ้านพักต่อ พอกลับมาถึงที่จุดจอดรถหน้าสาราหอฉัน
พบว่าเขาแทงกันตายไปแล้ว หลังจากกลับบ้านพักมา
บันเจิดเองเนี่ยเขาหนีไปก่อนนะฮะเขาเขาหนีกลับบ้านพักไปเขาโทรมาหาประทีบ
ประทีบเลยบอกผมก็เลยแนะนำว่าให้เขาเนี่ยมามอบตัว
ไอ้คนแทงนี่มันไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้ว อืม ประมาณเอ่อถ้ามึงไม่ทำกูกูก็ทำมึงอะไรประมาณเนี้ย เห็นมันจับมือกันนะแต่ตอนนี้มันแทงกับผม ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ผมยืนอยู่ประมาณฝั่งถนนนะ อืม
ผมไปซื้อเหล้าไงเดินกลับมาปุ๊บ เห็นมันกอดกันปุ๊บจ้วงเลยเราก็นึกว่ามันกอดกันเล่นกัน อ่าล่าสุดนะฮะทางคนก่อเหตุคือนายบรรเจิดเขาก็มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
ซ่อนตัวอยู่แถวตลาดใกล้กับที่เกิดเหตุนั่นแหละ
บันเจิดนี่เขาสารภาพอ้างว่าก่อนเกิดเหตุทางธีรยุทธ์ผู้ตาย
ที่นั่งดื่มเหล้าเหลือกัน อยู่สอง คนที่ท้ายรถกระบะเนี่ยอยู่ดีเข้ามาต่อยเรา
อยู่ดีก็เดินหายไป

แล้วธิรยุทธ์มือถือก็ไม่มี
ต้องไปบอกเจ้าหน้าที่ให้ประกาศตามหา

เขาก็เลยสั่งสอนไปว่าเออทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ด้วยกันเนี่ยจะไปไหนมาไหนต้องบอกกันบ้าง

โมโหแล้วชกเขาเข้าที่หัวอย่างแรงหนึ่งที

แทงใส่เข้าไปโอ้โหแล้วมันเข้าคอพอดีฮะ
คือนี่มีดที่ใช้ก่อเหตุ
แต่ต้นคอคอมันเส้นเลือดใหญ่อะ

เลือดมันพุ่งกระจายเต็มพื้นเลย
เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยหนีออกไปก่อนเดินหนีไปก่อนเลย เดินไปแยกไปเที่ยวคนเดียวผม ก็ให้เขาประกาศเรียก ก็ยังไม่ ลงไม่อะไรก็คือที่มันมีธุระครับ แต่ว่ามาถึงอีกทีหนึ่งเขาเมามาเลยเมาแบบว่าไปซื้อกินต่างหากอะไรตรงไหนผมไม่รู้ครับ แล้วผมก็บอกว่า ทีหลัง อืม อืม ครับ อืม
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหากับนายบัญเจิด
นะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดพิษณุโลกฝากขังแล้วนะฮะเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป